เคยโมโหหิวไหมหมายถึงว่าพอโมหิวพอโมโหหิวปุ๊บสั่งสั่ง
สั่งสั่งสั่งสั่งอะ กินไม่หมด ช่วยหน่อย เออไม่งั้นก็ห่อกลับบ้าน คุณผู้หญิงท่านนี้ค่ะให้แฟนกดสั่งขนมให้โมโหหิว กดสั่งเคย เคยแล้วกินไม่หมด อา แล้วก็มองตากันปริบ ๆ เออ ครับ เอออืม

รายเดอร์ค่ะโอ้โหมาเต็มหน้าบ้านเลยเอาขนม
มาส่งนะคะ ทุกคนพอดีเราหิวมากแล้วเราก็ให้แฟนเราเนี่ย สั่งซื้อขนมมาแล้วแบบมันกดรัวๆ ได้มาสิบกว่ากล่อง กินหมดไหม ไอ้กินยังไม่หมด

แล้วดูสิยังกับมีม็อบมาอยู่หน้าบ้าน

พี่เบิร์ตก๊อฟรู้ไหมคะว่าตอนรายเดอร์คนแรกมา
คือปกติคนสองคนสามคนสี่
คนห้าคนหกคนเจ็ดคนแปดคนเก้าคน

เริ่มคือแบบโดนโดนแล้วล่ะ

เจ้าตัวเนี่ยคุณเจ้าของคลิปผู้หญิงเนี่ยยอมรับว่าคือ

ก็เลยให้แฟนเนี่ยกดสั่งแล้วกดรัวโอ้ย

แล้วจะบอกว่าคลิปนี้คลิปสั้นไม่ถึงสิบวินาทีแต่คนดูเป็นล้านวิวแล้วนะคะ
แล้วบางคนก็ไปแซววันหลังอย่าโมโหหิวอีกนะ

นี่อย่าทำแบบนี้เลยนะคะนอกจากแบบเราเห็นคลิปนี้แล้ว
สุดท้ายแล้วสั่งจริงจ่ายจริงนะจบค่ะ จบ
บางคนนี่ถึงขั้นไปแซวบอกว่าทานขนมรีวิวด้วยเลย
สิบกว่ากล่องแบบนี้นะ ชวนแฟนทานกันให้สองคนนั่นแหละ